วิดรักล่มแล้วจ้าแต่ว่าล่าสุดหนุ่มแมนเขาออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้รักครั้งนี้เนี่ย
เกิดงอนกันขึ้นมาอาจจะเป็นอะไรไปฟังกันค่ะ
นี่ไม่ได้งอนธรรมดาใช่ไหมคุณ คือเป็นเป็นครั้งแรกมั้งที่เขางอนกันนานขนาดนี้
ดูเหมือนว่าจะเลิกกันด้วยซ้ำนะจ๊ะเพราะว่าก่อนหน้านี้สาวใบเตยมีการโพสต์สเตตัสเกี่ยวกับโสดอะไรขึ้นมาด้วย
หลังกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมาหวานชื่นกับแฟนสาวลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวัน
เหมือนเดิมอีกครั้งนะคะโดยเผยถึงสาเหตุที่ทำให้รักสะดุด
เกือบจะต้องเลิกกันว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคำพูดของเขาไง
ที่พูดออกไปโดยไม่ได้คิดจึงทำให้แฟนสาวเกิดความน้อยใจ
คิดว่าเขาเปลี่ยนไปหรือว่าไม่รักกันเหมือนเดิมแล้วซึ่งจริงอันนี้ก็เป็นปัญหาของหลายคู่เหมือนกันนะ
ที่คบกันคบหาดูใจกันมานานนะคะ ต้องหันมาทางดิฉัน
ดิฉันสะบัดหางตาใส่เฉยเองนะจ๊ะแต่หลังจากที่เดินหน้าง้อแล้วก็พูดคุยกันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันมากขึ้น
พร้อมกับปฏิเสธข่าวว่านักแสดงหน้าใหม่อย่างทิยาสรินทิยานะคะที่เล่นละครด้วยกันเนี่ยมาเป็นมือที่สามแทรกกลางความรักครั้งนี้
โดยดีเจหนุ่มเผยว่ารู้สึกงงกับข่าวที่เกิดขึ้นมากเลยแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีทั้งไลน์แล้วก็ไม่มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกัน

การสร้างกระแสหรือเปล่าหนุ่มแมนเข้ามาบอกเลยว่า